เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพี่แจ๊กรีนก็เป็นตัวแทนของรายการบันเทิงไทยรัฐของเรา
ไปร่วมงานบุญนะคะทำบุญครบรอบหนึ่งปีการจากไปของภูมิกับชั้นครู
ก็คือหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลค่ะ
ก็ไปที่วัดราชาธิวาสนั่นเองนะคะ
ซึ่งหากย้อนกลับไปนะคะวันนี้วันที่ สิบห้า กันยายนเมื่อปีที่แล้ว
ถ้ายังจำกันได้ภาพนี้เลยค่ะพี่แจ๊กกะรีนก็ไปทำข่าวด้วยค่ะ
เป็นวันเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องมายาพิสวงศ์นะคะ
ซึ่งเป็นผลงานกำกับเรื่องสุดท้ายของหม่อมน้อยนั่นเองค่ะ
วันนั้นที่พี่แจ๊กกะรีนจำได้คือเราก็ทำข่าวปกติแล้วค่ะ
ก็พอหนังเข้าฉายประมาณสองทุ่มนะคะ
ช่วงดึกเราก็ได้รับข่าวเศร้านะคะว่าหม่อมน้อยเนี่ยเสียชีวิตลงอย่างสงบแล้วค่ะ
ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาหลายคนก็เชื่อนะคะว่า
หม่อมน้อยน่ะท่านคงอยากส่งผลงานชิ้นสุดท้ายออกสู่สายตาของทุกคน
ก่อนสิ้นลมหายใจค่ะ
ผ่านมาแป๊บเดียวหนึ่งปีคุณผู้ชม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะที่สาราหม่อมใหญ่เทวกุลนะคะ
ทางครอบครัวหม่อมน้อยแล้วก็ลูกศิษย์เนี่ยค่ะ

นี่คือภาพสดเลยนะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

ทีมงานเบื้องหลังนะคะที่เคยร่วมงานกับหม่อมน้อย
นิมนต์พระสงฆ์จำนวนห้ารูปนะคะ
ถวายพระทหารเพลถวายผ้าบังสกุล

แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้นี่เห็นไหม

ตั้งใจนำมาตั้งไว้ตรงอัฐิตรงนี้เลยนะคะ
ซึ่งเป็นรางวัลสุดท้ายในชีวิตของหม่อมน้อยค่ะ
จากหนังเรื่องมายาพิษวงศ์นะคะ

แต่ว่าหนังก็ยังอยู่ในใจของใครหลายคนค่ะ

ทางครอบครัวก็ได้ทำบุญทั้งที่วัดในกรุงเทพ
แล้วก็วัดต่างจังหวัดพร้อมกันไปเลยค่ะ
โดยทางครอบครัวมีการจัดส่งเครื่องสังฆทานค่ะ

ทุกวันนี้ยังคิดถึงหม่อมน้อยไม่เสื่อมคลาย
ทุกครั้งที่มีการแสดงหรือว่าเข้าฉากยากก็จะขอแบบความเป็นสิทธิ์เป็นครัวนะ
หมอบมาช่วยหน่อยฉากนี้ยากจังเลยค่ะ
ใช่นะคะเรียกว่าหม่อมน้อยถึงแม้จะจากไปแล้วนะคะ
แต่ก็ยังทำหน้าที่เป็นครูของทุกคนแม้จะอยู่บนสวรรค์แล้วแบบนี้เลยค่ะ

เรียกว่าเป็นความคิดถึงดีกว่าเพราะว่าหนึ่งปียังพอเราไปทำงานยังคงคิดถึงหม่อมอยู่ตลอด
ก็อย่างที่แพนพูดนะคะก็จะนึกถึงเสมอเวลาที่แบบมีงานเข้ามา
หรือคิดจะทำอะไรอะไรแบบเอ๊ะจะปรึกษา
หรือคิดอะไรไม่ออกหรืออะไรแบบอยากปรึกษาอะไรอย่างนี้ก็จะนึกถึงหม่อมก่อนค่ะ นะคะ
เป็นความประทับใจส่วนตัวพี่ก็คือ
ช่วงที่หม่อมน้อยมีชีวิตอยู่แม้กระทั่งช่วงโควิดท่านก็ยังให้เราสัมภาษณ์บันเทิงไทยรัฐ
ต้องขอบคุณท่านแล้วก็ครอบครัวจริง
ว่าได้ทำบุญพร้อมกันนะคะใครดูหน้าจอก็สาธุสาธุนะคะ
กันยาก็ครบรอบหนึ่งปีการจากไปของหม่อมน้อยเลยค่ะ